ทุกผู้ชมครับมีอดีตกำนันหญิงคนหนึ่ง
เป็นอดีตกำนันที่ลบบุรีนะฮะไปขอความช่วยเหลือกับหมอปลามือปราบสัมภเวสี
อ่าไม่ใช่เรื่องผีเข้าปราบผีอะไรทั้งสิ้น อืม
บอกถูกพระโกงไฮโล ถูกพระโกงไฮโล นะ ค่ะ
เคยมาเล่นที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะครับที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์

ตรงนั้น อะ แล้วหนูโทรมาหาหลวงพ่อจริงไหมว่าหลวงพ่อ
แต่ฉันไม่ได้รู้เรื่องจริงก็ไม่รู้เรื่อง

อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าคุยกันรู้เรื่องก็จบกัน

นี่ฮะแต่หลวงพ่อบอกไม่รู้เรื่อง

คือไอ้เงินจากวงพนันนี้มันเป็นหนี้เป็นสินที่มัน

หมอปลามานี่เขาไม่ได้มาทวงเงินให้นะฮะ
แต่จะมาจับพระว่าพระมาแอบ
ตั้งวงไฮโลเนี่ยมาเล่นไฮโลในสำนักส่งได้ยังไง

ผู้หญิงเนี่ยนะครับชื่อพี่สุภาพ มากับหมอปลานะครับ
ส่วนพระในคลิปเนี่ยที่ท่านดูอยู่ในในภาพตรงนี้นะฮะ
นี่คือพระเงินจันธรรมนะครับเป็นเจ้าอาวาสของสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์
มาถึงเนี่ยพี่สุภาพถามพระเลยถามหลวงพ่อจำได้ไหม
นี่มาเล่นไฮโลด้วยกันเมื่อเดือนก่อนไง วันนี้มาขอเงินคืน
ซึ่งเธอบอกว่าเธอถูกพระเนี่ยโกงไฮโล นะ แต่พระเงินบอก ไม่รู้เรื่อง
อัตมาไม่รู้เรื่องนะนี่แล้วพยายามเดินหนีนี่นะฮะ
พี่สุภาพก็มากับเพื่อนอีกคนนึงนะฮะชื่อรัฐนะครับ นี่นี่
หลวงพ่อบอกไม่รู้เรื่องนะจะมันไฮลงไฮโลอะไรอ้าวเดี๋ยวฟังทางนี้ก่อน
คนที่ไปร้องขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวษี
พี่สุภาพอดีตกำนันตำบลแห่งหนึ่งที่ลบบุรีนะฮะอีกคนนึงเป็นเพื่อนนะครับ
ชื่อชื่อพี่รัฐนะครับทั้งสองคนบอกว่า เดิมทีเนี่ยทั้งคู่เนี่ย
เป็นเจ้ามือไฮโลอยู่แล้ว นี่ดีนะเป็นอดีตกำนัน อ้าว
บอกเป็นเจ้ามือไฮโลอยู่แล้วนี่เขาบอกเขาเปิดหน้าแรกเลยนะ
เป็นอดีตเจ้ามือเป็นเจ้ามือไฮโลอยู่แถวจังหวัดลบบุรี
ทีนี้เมื่อสิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมามีคนรู้จักกัน
ชวนมาตั้งวงไฮโลที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นี่แหละ
อยู่ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์ก็เดินทางมากัน
ตอนแรกเนี่ยยืนยันว่าที่มาเนี่ยไม่รู้ว่าคือสำนักสงฆ์
เขาแค่บอกว่ามาที่นี้ก็หน่อยตรงแถวตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนที่เพชรบูรณ์
มาถึงถึงเอ้านี่สำนักสงฆ์นี่แต่พอมาถึงเนี่ย
พี่สุภาพกับพี่รัฐบอกมาถึงเขาก็ตั้งวงกันแล้ว เขาเริ่มตั้งวงกันแล้ว
แล้วมีพระเนี่ยมาร่วมวงไฮโลด้วยสี่รูป นี่นะฮะ
ซึ่งพระทั้งสี่รูปเนี่ยสองรูปเป็นพระที่อยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
อีกสองรูปมาจากวัดอื่นนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยนะในสี่เนี่ยจำชื่อได้นะครับ
ชื่อพระปัญญาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นี่แหละแต่วันนี้ที่มาเจอเนี่ยไม่อยู่
ที่มาที่สำนักสงฆ์วันนี้ไม่เจอนะครับเจอแต่พระเงินที่เป็นเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์นะครับ
อีกสองรูปก็มาจากวัดอื่น ทีนี้ในวันนั้นเนี่ยสิบเก้าตุลาคมเนี่ยพี่รัฐกับพี่สุภาพบอกว่า
พระทั้งสี่รูปไม่น่าเชื่อนะฮะที่มาใช้สถานที่ที่สำนักสงฆ์ตั้งวงไฮโลเนี่ย
อุปกรณ์ทุกอย่างครบเลย ลูกเต๋าโต๊ะผ้าปู จาน ฝาครอบทุกอย่างนี่ครบถ้วน
พี่สุภาพบอกนี่มีรูปถ่ายไว้ยืนยันด้วยวันนั้นมันเล่นกันแบบนี้จริง
แต่ทีนี้ พี่สุภาพกับพี่รัฐที่เขาเป็นเจ้ามือเนี่ย เขาบอกก่อนจะเริ่มเล่นเนี่ย
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนชักชวนมาเนี่ยมาเตรียมโต๊ะให้จัดตั้งโต๊ะให้หมดเลย
แต่ไม่ไว้ใจ เพราะว่าเอ๊ะไม่รู้มันดูแปลกดูจัดเตรียมแบบแปลก
เลยบอกเล่นกับพื้นกันดีกว่านะเพราะสงสัยว่าเดี๋ยวที่โต๊ะมันจะมีอุปกรณ์อะไรที่จะมาแบบ
จะมาซ่อนไว้ใต้โต๊ะข้างโต๊ะจะมาโกงไฮโลหรือเปล่า

พี่สุภาพเลยบอกเล่นกับพื้นดีกว่าเขาก็ไปเล่นกับพื้นกัน
ปรากฏว่าพระทั้งสี่รูปเนี่ยแทงไฮโลถูกหมดเกือบทุกตา เป็นไปได้เหรอ มันเป็นไปได้ไงอะ ผมก็ไม่รู้นี่เขาบอกแทงแทงถูกแบบเกือบทุกตา
จนวันนั้นเนี่ยพี่สุภาพกับพี่รัฐเนี่ยเจ้ามือสองคนนี้นะฮะ
หมดเงินไป๑๔๐๐๐บาท แยกเป็นเงินสด
แล้วก็โอนให้กับผู้หญิงที่เป็นคนชักชวนมาเนี่ยอีก๗๐๐
โอนไป๓ครั้งนะครั้งแรกโอนสองหมื่นครั้งที่สองโอน๓๐๐๐
ครั้งที่สองโอนอีกสองหมื่นจากนั้นยังไม่หมด
นะฮะ สิบเก้า ตุลาคมที่มารอบแรกนะเสียไปแสนสี่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พี่รัฐกับพี่สุภาพบอกขอแก้มือหน่อย
ย้อนกลับมาแก้มืออีกรอบนึงที่เดิมนี่แหละที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ และก็เหมือนเดิม ถูกพระทุกรูปกินเรียบหมดทุกตา
คราวนี้หนักกว่าเดิมอีกหมดไปสองแสน โอ้ทำไมพระเก่งจังอะ
หมดไปสองแสน แล้วแถมยังให้เขาไม่หมดยังติดหนี้พระปัญญาที่อยู่สำนักสงฆ์แห่งนี้อีกสองหมื่นบาท โอนให้วันรุ่งขึ้นคือยี่สิบสองตุลาคม ค่ะ
เอาเป็นว่าสองวันมาเล่นไฮโลที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ หมดไปสามแสนสี่หมื่นบาท
คุณผู้ชมแซวมาสงสัยพระมีของดีมีตาทิพย์

อันนี้ชัดเจนเพราะว่าอันนี้เขาแทงอยู่กับเราเลย
แล้วก็พระปัญญา ก็คือพระปัญญา

แต่ว่าปัญญาเนี่ยเงินเราไม่พอจ่ายเราโอนให้ปัญญาไปสองหมื่น
ตอนที่เข้าไปถึงเนี่ยเห็นอุปกรณ์อะไรบ้างบนโต๊ะ
เขาก็มีเครื่องมือไม้เคลียร์อะไรเขามีหมด

หนูเนี่ยกู้เงินเขาไปนะอะไรอย่างเงี้ยขอคืนสักครึ่งก็ยังดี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

ไฮโลเขาต้องฟังเสียงแกร้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม หรือว่าจะ
แบบนั่งสมาธิเยอะเห็นตัวเลขว่าแบบ มันจะออก ออกเห็นตัวเลขเลยเหรอ
ถนัดเรื่องพวกนี้ เอาเป็นว่าอย่างนี้ฮะพี่สุภาพ
พี่รัฐเนี่ยเขาบอกเขาเป็นผู้เสียหายนะณปัจจุบันเนี่ยเขาบอกเขาถูกโกงไฮโล
เขาเป็นผู้เสียหายเลยไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวษี
หมอปลาบอกเรื่องเงินเรื่องทองหมอปลาก็ไม่เกี่ยวนะเงินจากวงพนัน
แต่ว่าอยากจะตรวจสอบเรื่องพระ ใช้สำนักสงฆ์เนี่ยมาเป็นสถานที่เล่นไฮโลยังไง
หรือต่อให้ไปที่อื่นเนี่ยพระก็ไปเล่นไฮโลได้ยังไง จริงไงแซวกันมันก็เรื่องหนึ่งเนอะ
ที่คุณผู้ชมแซวมาแต่เรื่องแบบนี้มันต้องตรวจสอบให้ชัดอะ
นี่มันคือการพนันนี่นะฮะมันผิดศีลอยู่แล้วแล้วเป็นพระไปเล่นได้ยังไงนี่ฮะ
เลยขอเข้าไปตรวจค้นเลยนะครับวันนี้หมอปลาก็ไปบอกตำรวจสพชนแดนให้มาร่วมตรวจสอบด้วยนะครับ
เพราะพฤติกรรมของพระแบบนี้อันนี้ไม่ได้ถือว่าผิด
ไปตรวจค้นในกุฏินะครับกุฏิที่พี่สุภาพกับพี่รัฐบอกว่า
มาใช้เป็นสถานที่ตั้งวงไฮโลอะ ไม่มีอุปกรณ์อะไรนะฮะ
เออมันไม่มีอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับการพนันหรือว่าผิดกฎหมายนะฮะ
แต่พี่สุภาพกับพี่รัฐบอกจะไม่ใช่ใช่ยังไงจะไม่ใช่ได้ยังไงที่นี่
เพราะว่ามีภาพถ่ายวันนั้นยังถ่ายรูปเอาไว้เลยแล้วก็เอารูปถ่ายเนี่ยมาให้ตำรวจดู
ว่ากุฏิหลังนี้จริงนะ ซึ่งภาพถ่ายถ้าเปรียบเทียบขอดูภาพเห็นไหมฮะ
ให้สังเกตม่าน กับม่านของกุฏิเมื่อกี้นี้ทำภาพคู่กันหน่อย
นี่ม่านของกุฏิกับภาพถ่ายเมื่อกี้นี้ นี่เห็นไหมเขาบอก ม่านสีเดียวกันเลย ค่ะ
อ่า ราวหน้าต่างขอบหน้าต่างนี่เห็นไหมฝาผนังสีเดียวกันเลย
จะไม่ใช่ได้ยังไงพี่สุภาพกับพี่รัฐบอกที่นี่จริง
เจออุปกรณ์การเล่นการพนัน เราก็เลยถามพระเงินนะฮะ
ที่เป็นเจ้าสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับพระเงินทีแรกก็อย่างที่ทราบนะฮะ
ปฏิเสธไม่รู้ไม่รู้เรื่องไม่ไม่รู้จักด้วยซ้ำ
ถามไปถามมาที่บอกไม่รู้จักกับพี่สุภาพเนี่ยนี่
เจ้ามือไฮโลเนี่ยสุดท้ายพอถามไปถามมา
พระเงินยอมรับว่าอ้าวรู้จักก็ได้
เขาเคยมาที่นี่สองครั้งจริงแม่เป๊ะเลยมาสองรอบ
ที่หมดไปสามแสนกว่าแต่เขามาหาพระรูปอื่น
พระปัญญาน่ะเขามาหาพระปัญญามาทำอะไรกัน
อัตมาก็ไม่รู้เรื่องนะที่มาเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
ตมาเนี่ยไปตัดย่าอยู่ จะเล่นไฮลงไฮโลหรือเปล่า
ตมาก็ไม่รู้เรื่องไปตัดย่าอยู่เพราะฉะนั้นอัตมาไม่ได้เกี่ยวข้อง
แล้วกุฏิที่เขามาชี้จุดกันเนี่ยมันคือกุฏิที่เอาไว้รับแขก
เวลามาทำบุญหรือว่ามาพักที่สำนักสงฆ์
รูปที่ผู้เสียหายบอกแล้วเอามาอ้างเนี่ย พระเงินบอกก็
ขึ้นอยู่กับตำรวจก็แล้วกัน ว่าจะไปสืบสวนสอบสวนว่ายังไง ค่ะ
ว่าคนในรูปมีพระกี่รูปจะใช่อัตมาหรือเปล่า
เอาเป็นว่าอัตมาเนี่ยยินดีให้ความร่วมมือ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ไปเล่นอะไรกับเขา
เราก็เพิ่งเห็นสองหนเราก็ไม่รู้ว่าเป็นกำนัน
ก็แกก็ขอเบอร์เราไปเราก็ตัดย่าอยู่นู้นน่ะเนี่ย
แต่ที่เขาเล่าให้ฟังเหมือนกับว่านั่งเล่นไฮโลแทง เรามา
เขาก็ไปกันหมดเราไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนเราก็ไม่อยู่
แล้วก็เอาเขาไปไหนกันเราก็ต้องมาเก็บห้อง เราก็ต้องมาเก็บกวาดห้อง
แล้วตอนมาเก็บกวาดห้องเจออะไรไหมหลวงตา
มีอะไรเขาก็ไปกันหมดแล้วเราก็ไม่ได้รู้เรื่อง
แม้ว่าเขาจะมีภาพปรากฏเราด้วยเออก็ไม่รู้นะอันเนี้ย
เพราะเขาก็เราก็ไม่ได้เขาก็นั่งเดินไปเดินมา
เราก็ไม่ได้เรานั่งอยู่ปีเขามาขอเบอร์เราก็ให้เขาไป
นี่ที่มีภาพพระเงินท่านปรากฏอยู่ในภาพด้วยอะ
พระเงินบอกแม่อัตมาก็ไม่รู้อัตมาก็เดินไปเดินมานี่เห็นไหม
จังหวะไปนั่งอยู่เข้ามาขอบงขอเบอร์ก็ให้เบอร์เข้าไป
คือถ้านั่งขนาดนี้ไม่รู้จริงจริงเหรอว่า นั่นน่ะสิคะ
เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย อันนี้บนโต๊ะตอนแรกหรือเปล่าที่บอก ค่ะ
ขอเล่นที่พื้นแต่ก็หมดไปสองรอบสามแสนสี่ เออ
นี่เห็นไหมฮะเอาเป็นว่าเขาบอกให้ตำรวจตรวจสอบกันแล้วกัน
ตมายินดีให้ความร่วมมือส่วนหมอปลานะครับ
หมอปลาบอกว่าวันนี้ไม่เจอหลักฐานอะไรนะครับในการเอา
ผิดกับพระแล้วก็สำนักสงฆ์แต่รูปภาพเนี่ยมันยืนยันได้ ว่ามีพระรูปไหนบ้างที่เล่นไฮโล
หลังจากนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวนสอบสวนต่อไป
แต่พระเล่นการพนันหรือว่าพระเล่นไฮโลเนี่ยหมอปลาบอกว่ามันมีอีกหลายที่อีกหลายจังหวัดนะ
โดยเฉพาะแถวลบบุรีกับพิจิตรมีคนแจ้งเข้ามาเยอะ ซึ่งบางทีก็อาจจะติดอาอาจจะเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายเดียวกันก็ได้
นะในการตระเวนเล่นพนัน อันนี้คลิปเก่าๆที่เขาเคยไปแจ้งทางหมอปลาว่ามีพระเนี่ยไปเล่นการพนันนี่นะฮะ ค่ะ

พื้นที่วันนี้ถ้าพื้นที่คราวที่แล้วที่ลบบุรีเนี่ยเขาเรียกว่าโยมกินพระ แต่ที่เพชรบูรณ์เนี่ย พระกินโยม
ถามว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ไหมบอกเลยว่าไม่รู้เลยเคสเนี้ยเพราะเขาเล่นกันแป๊บเดียวเขา
อย่าเอาคำว่าเป็นพระสงฆ์พระภิกษุสงฆ์เนี่ยมาหากินเลยอาชีพเนี้ยอย่าเลยอย่ายึดเป็นอาชีพเลย ให้ยึดเป็นอาชีพมันมันไม่ไหว
มีจากพิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์
หมอปลาบอกจากนี้ไปก็ต้องสพชนแดนก็ไปไล่ตรวจสอบต่อแล้วล่ะ ค่ะ
แต่เมื่อกี้หมอปลาตั้งชื่อเรื่องบอกพระกินโยม
ถ้าเป็นหนังสยองขวัญนี่ตกใจพระกินโยม

แต่ก็ผิดกันหมดทุกคนนะคะทั้งวงเลยนะคะทั้งพระทั้งไม่พระ
มันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วการเป็นลักลอบเล่นการพนัน
แต่ทีนี้ไอ้ภาพถ่ายตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าถ้าไปไล่สืบสวนสอบสวน
จริงมันจะเอาผิดได้มากน้อยขนาดไหนไงใช่ไหม
มันต้องเป็นความผิดซึ่งหน้าหรือเปล่าไงเล่นการพนันใช่ไหม
แล้วก็อย่าไปเล่นเลยค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกเยอะเลย
ในเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์อุปกรณ์โกงไฮโล
ขายในออนไลน์เพียบเลยคุณผู้ชมบอกนะ
แต่มิ้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ
คุณผู้ชมบอกมันมีขายในอินเตอร์เน็ต
ถึงว่าเขาถึงชวนมาเป็นมาเป็นเจ้ามือหน่อยมาเป็นเจ้ามือหน่อยเนี่ยเสียหมดเลยใช่ไหมก็
แต่ต้องฝากทางทางสำนักพุทธในพื้นที่ด้วยนะ
คือเอาละตำรวจทางอาญาเขาก็คงจะดำเนินคดีของเขาไปในการไล่ตรวจสอบ

มีพระมีสำนักสงฆ์มีวัดที่ไหนที่ว่าไปลักลอบเล่นการพนันกันแบบนี้บ้าง